ไปดูเรื่องของพรกรฉุกเฉินกับเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อย

ในประเทศไม่มีผู้ติดเชื้อติดต่อกันสิบห้าวันแล้ว

ส่วนใหญ่พบแต่คนที่กลับมาจากต่างประเทศ

แล้วก็ยังจำเป็นต้องคงพรกรฉุกเฉินต่อไปอีกระยะหนึ่ง
เพื่อให้มีอำนาจในการบังคับใช้ข้อกฎหมายต่าง
ในการที่จะบังคับเรื่องของโควิดสิบเก้าต่อไป

เดี๋ยวฟังกันว่าจะปรับหรือว่าไม่ปรับนะฮะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์

น่ายินดีนะที่ประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศแล้ว

หลายจังหวัดเองก็เริ่มผ่อนปลนมาตรการ
เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องมาบอกว่า
อยากให้รัฐบาลเองเนี่ยยกเลิกพรกรฉุกเฉินได้ไหม
ท่านก็บอกว่าตรงนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า

ยังไม่มีกฎหมายฉบับใดครอบคลุมเท่ากับ

รัฐบาลเนี่ยไม่ได้เอาพรกรฉุกเฉินเนี่ย
ไปใช้หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเลย
ก็เกี่ยวข้องแก่เรื่องของโควิดสิบเก้าเพียงอย่างเดียว
ส่วนข้อเสนอของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ด้วยการแจกบัตรกำนันเป็นค่าที่พักค่านู่นค่านี่

ในที่ประชุมใหญ่ในสบคในวันศุกร์นี้

ท่านนายกเองมีการตอบคำถาม

เขามีปัญหาภายในการปรับคอรมอลด้วยดีไหม
ท่านก็บอกว่าตอนนี้นะยังไม่มีการปรับคอรมอลหรอก
ไม่ต้องเสนอตัวมาตอนนี้มีคนเสนอมาเยอะแยะเลย
เพราะทุกคนยังคงทำงานกันได้ในการแก้ปัญหากับโควิดสิบเก้า
รัฐมนตรีทุกคนทำงานได้อย่างเต็มที่
ตนเองก็สั่งไปแล้วในการประชุมวันนี้
ให้ทุกคนเดินหน้าแก้ปัญหาโควิด
ให้ผ่านพ้นไปได้ซะก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องของตัวเลขโควิดสิบเก้าวันนี้นะฮะ
ผู้แถลงข่าวก็เป็นแพทย์หญิงพันธ์ประพายงตระกูล
ผู้ช่วยโคศกสบคนะฮะ

แต่ก็ย้ำแบบนี้ว่าเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ก็คือมาจากซาอุดีอาราเบียหนึ่งราย

อีกครั้งเราไม่มีผู้ที่ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันเป็นวันที่สิบห้าแล้ว
แต่ระยะที่ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำก็จะต้องไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศยี่สิบแปดวัน
นับไปอีกหลังจากนี้ให้มันครบ ยี่สิบแปด วันเดี๋ยวจะมีข่าวดีนะฮะ
กิจกรรมและกิจการระยะที่สี่ให้สวบคอชุดเล็กไปพิจารณาซะก่อน
เพราะอาจจะมีบางส่วนต้องขยับไปเปิดกิจการในเฟสที่ห้า
และเชื่อว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานหลังจากนี้นะครับ
เชื่อแน่นะคะว่าหลังจากนี้ไปถึงระยะปลอดภัยจริงๆ ยี่สิบแปด วัน
คงจะมีมาตรการผ่อนคลายออกมาอีกเรื่อย
เพราะฉะนั้นผ่อนคลายแล้วก็อย่าทำให้ละเลย
เรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ